เหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในชุมชนนะคะ จากเสียงดังของร้านอาหารมีการร้องเรียนค่ะ บอกว่าร้านอาหารเปิดเพลงเสียงดัง แล้วเคยร้องเรียนไปที่หน่วยงานราชการแล้ว แต่ว่าเพลงก็ยังดังอีก ก็เลยต้องมีการโพสต์คลิปลงโซเชียลเพื่อร้องเรียนค่ะ
นี่เขาโพสต์เพื่อที่จะให้ฟังไปด้วยกันเลยนะคะ ว่านี่คือสิ่งที่เขาได้ยินตอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆใช่ไหมคะ

อ่า เนี่ย ค่ะคือถ้าอยู่ติด ติดติดกับร้านเนี่ยก็ดังหน่อยแต่เขาบอกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นชุมชนด้านในก็ได้ยินด้วยเหมือนกัน นะคะ โอ้โ ห ครับ
ชาวบ้านโพสต์คลิปนี้นะคะบอกว่าเดือดร้อนเพราะว่าร้านเหล้าแถวบ้านซึ่งเจ้าของเป็นทหารยศผู้หมวดนะคะ
เปิดร้านเหล้าในแหล่งชุมชนก็เดือดร้อนกันมานานแล้ว
หลังจากนั้นเทศบาลส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเมื่อ สิบแปด สิงหาคม

ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูค่ะ
ที่จันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

แล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าร้านอาหารฝั่งตรงข้ามหมู่บ้าน

คนที่อยู่อาคารพาณิชย์ด้านหน้าหมู่บ้านเนี่ย
โดนเต็มเพราะว่าติดกันนะคะ

ก็ได้รับผลกระทบจากเสียงดังอีกบางส่วนเหมือนกัน

โดยเฉพาะผู้ป่วยผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็ก
เพราะฉะนั้นอยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
และปรับปรุงปัญหาเรื่องนี้ด้วยค่ะ จะเบิ้ลเครื่องอะ ถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะดังมากหน่อยค่ะ อ๋อ ด้านล่างด้านบนครับ ข้างบนเลยยิ่งยิ่งสูงยิ่งดัง ยิ่งสูงยิ่งเสียงดัง โอ้เสียงดังนะยิ่งถ้ามีคอนเสิร์ตนี่คือรู้เลยอะว่ามีคอนเสิร์ตอะ อืม ทุกคืนเป็นยังไงครับเสียง อยากจะให้เขาแก้ไขไง คือถ้ามันย้าย

นี่ฝั่งฝั่งนี้ตรงข้ามยังได้ยินขนาดนี้
แล้วฝั่งนู้นจะเดือดร้อนขนาดไหน
ฟังเสียงร้องเรียนของชาวบ้านเพื่อนร่วมชุมชน
แล้วไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
นางสาวนิชินัชชามุ่งจองกลางนะคะ
บอกว่าเธอรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว

เพื่อไม่ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบ

เพราะว่าเธอเองก็ต้องประกอบธุรกิจเหมือนกัน
ส่วนกรณีที่มีคนบอกว่าเจ้าของร้านเป็นทหาร
จริงแล้วเนี่ยทหารคือสามีของเธอ
ร้านเป็นชื่อเธอไม่เกี่ยวกับสามีนะคะ

นั่นหนูต้องขอโทษด้วยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะปรับปรุง
ทางร้านก็จะขอแก้ไขให้ให้แบบเราทำงานได้
ชาวบ้านอยู่ได้เพราะว่ามันคนละเวลากัน

แต่เดี๋ยวหนูจะคุยกับทางลูกน้องอีกทีนึงค่ะ
น้องที่เป็นคนเช็คเสียงอะค่ะ
กรณีที่ว่าเจ้าของร้านเป็นทหาร

ส่วนร้านมันเป็นชื่อหนูเองค่ะซึ่ง

ไม่ได้เกี่ยวกันกับแฟนอย่างนี้ค่ะ

จะกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ
ก็เป็นอันว่าก็น่าจะหาจุดตรงกลางที่พอดีกัน
ระหว่าง ชุมชน แล้วก็เ จ้าของร้าน ที่เสียง ดังได้นะคะ เรา ทำงานได้ชาวบ้านอยู่ได้ เพราะมันคนละ เวลากัน
หน่วยงานที่รับผิดชอบคือเทศบาลเมืองจันทนิมิตรค่ะ
รองนายกเทศบาลจันทนิมิตรจันทนิมิตรนายประวิทย์เนี่ยเปิดเผยบอกว่า
เทศบาลรับเรื่องร้องเรียนมาแล้วจริง
แล้วลงไปสำรวจข้อเท็จจริงตามระเบียบแล้ว
แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ไปทำความเข้าใจกันระหว่างผู้ประกอบการกับชาวบ้าน
ซึ่งทางร้านก็รับปากแล้วค่ะ
ที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ